ขอเลขที่สารตะเคียนแม่ย่าโอรส
เขตเทศบาลตะบนกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ซึ่งเป็นสารตะเคียนที่โด่งดังแห่งหนึ่งเลย
ช่วงที่นางรำเนี่ยนะครับเธอแต่งชุดสีเขียวสวมเสียญพญานาคร่าย
รำอย่างสวยงดงามทีเดียว
มีชาวบ้านมองเห็นรูปคล้ายกุมารทองไว้ผมจุกครับคุณผู้ชมครับ
อยู่บนต้นประดู่ฮะนี่เขาว่าอย่างนี้
คือเหมือนกับโผล่หน้ามาดูนางลำน่ะ
จากนั้นก็เลยใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพเก็บเอาไว้แบบนี้ครับ
แล้วต่อมาเนี่ยนะอาจารย์เริงนะ
ร่างทรงของปู่นาคาราชก็ทำพิธีสื่อสารกับ
ตะเคียนแม่ย่าโอรสแม่พันธิไล
เพื่อขอเลขในงวดนี้นะครับ
จากนั้นก็หยดน้ำตาเทียนลงขันน้ำมนต์
ท่ามกลางการลุ้นของชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชค
ซึ่งตัวเลขที่ปรากฏในขันน้ำมนต์นะครับ

แต่คุณผู้ชมจะต้องใช้ความสามารถดูกันเอาเองครับ
ต่อกันที่วัดหลวงบดินเดชาอำเภอกบินบุรี

ก็มีชาวบ้านไปส่องหาเลขเด็ดกันนะฮะจากเรือโบราณขนาดใหญ่

มีคนนำเลขเด็ดไปเสี่ยงดวงกัน
ได้โชคลาภสมใจกันแทบทุกงวดครับรับทรัพย์กันไปหลายหมื่นหลายแสน
ส่วนใหญ่ก็อุบเงียบแหละคือไม่บอกเดี๋ยวเคลื่อน

ใครเห็นก็เอาไม่เดี๋ยวเคลื่อนอะไรอย่างนี้
ไม่ให้ใครรู้นะครับสำหรับในงวดนี้
หลายคนก็เห็นตรงกันทั้งสองตัวสามตัว
ตื๊ดกับตื๊ดจากนั้นก็พากันไปซื้อลอตเตอรี่
คนละสองใบสามใบเราพยายามถามแล้วเขาบอกว่า

ผมบอกไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวเคลื่อน เออ
ต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมไปหลายที่ต้องปังสักที่ละนาน
ไปที่วัดศรีทรงธรรมอำเภอน้องหานจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ชาวบ้านไปไหนกันล่ะไปตรงนี้เลยค่ะ
ไปที่รูปหล่อไอ้ไข่นะฮะไปกันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ

งวดก่อนเนี่ยปรากฏว่ามีคนดวงดีนะ
เขามาขอไอ้ไข่เหมือนกันขอโชคขอลาบ
แล้วปรากฏว่าถูกรางวัลสมใจ

พร้อมกับมีการจุดประทัดเสี่ยงทาย
แล้วปรากฏว่าก็ได้เลขชุดใหม่ไงเลขปลายหางประทัดน่ะ
ตัวและเก้าตัวขออภัยสามตัวแหมคุณหันมามองเลย
แต่คุณบอกเก้าตัวผมมันมีเก้าตัวด้วยเหรอ
หลอกไงสับขาหลอกไงหลอกเก่งนะ
นี่แหละก็เลยนำมาแขวนไว้ที่รูปไอ้ไข่
เพื่อให้ชาวบ้านได้เห็นกันชัดนะคะว่าเลขปลายหางประทัด
ตัวและสามตัวมีเลขอะไรกันบ้างนะคะ
แล้วก็ยังมีเลขเด็ดบางตัวนะคุณ
นี่ถูกเขียนไว้บนกระดาษเพื่อให้ชาวบ้าน
นำไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงกัน
งวดวันที่สิบหกมีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ก๊อฟชอบเลขไหน ชอบเนี่ยแหละที่เขาเขียนนี่แหละ จริงเหรอ
ผมอยากจะให้คุณผู้ชมเห็นอาการของเจ้าน้องก๊อฟของผม
นะตอนเมื่อกี้นะ ออกอาการ ออกอาการออกอาการ

อะไม่ต่างจากวัดเนินมะค่าครับที่ลานศักดิ์อุทัยธานี
กลุ่มชาวบ้านชวนกันไปไหว้ขอโชคลาภ
จากรูปปั้นไอ้ไข่ความสูงสองเมตรนะฮะ
แล้วก็ส่องหาเลขนะครับด้วยวิธีการต่างทั้งการจุดทูปเสียงทาย
ที่มีตัวเลขมากมายเลยแล้วก็มีการล้วงลูกปิงปอง
หรือที่ว่าที่เรียกว่าล้วงไข่ในหาย
รวมไปถึงการจุดประทัดเพื่อนำเลขปลายประทัด
ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันวันนี้แหละนะฮะ
นอกจากนี้ชาวบ้านยังไปไหว้ขอพรรูปปั้น
หลวงพ่อเคลือบวาจาศักดิ์สิทธิ์เกจิชื่อดังนะครับ
พร้อมทั้งเสี่ยงเซียมซีขอเลขกันอีกด้วย
ก็เพ่งเอาดูนะครับว่ามีเลขอะไรกันบ้างนะครับ
ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี